เพลงแสงดาวแห่งศรัทธาพร้อมชูสัญลักษณ์สามนิ้วนะครับพร้อมกัน ซึ่งบรรยากาศก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมจำได้ครับจะมีแกนนำบางคนครับที่ไปนั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับและใช้ริบบิ้นสีขาวมีข้อความแก้ได้ถ้าแก้รัฐธรรมนูญมัดมือและมัดปากอยู่นะครับซึ่งช่วงสุดท้ายก่อนที่จะร้องเพลง ให้มวลชนทุกคนครับแกนนำได้ขอให้มวล

ร้องเพลงชาติเป็นการแสดงออกเพื่อยืนหยัด ว่าจะอยู่ข้างเด็กนักเรียนหญิงในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ที่ถูกทำร้ายจากการไม่ลุกขึ้นเคารพทงชาตินะครับ
ซึ่งกิจกรรมบนเวทีก่อนจะมาถึงช่วงสุดท้ายนี้นะครับ
ก็มีการสลับกันขึ้นปลาใสของแก่นนำนะครับ
รวมถึงแอมมี่เดอะบอททอมบูนะครับหรือนายชัยอมร ที่มาร่วมปราศัยและถ่ายทอดเรื่องราวที่ตัวเองถูกจับกุมเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
รวมถึงเรื่องราวที่ตัวเองถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำนะครับ
มาเล่าถึงว่าเขาไม่ได้ถูกให้ความเป็นธรรมนะครับ
และถูกแจ้งข้อหาเพียงข้อหาพรบความสะอาดเท่านั้นนะครับ
และกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างนะครับ
แกนนำยังได้ขึ้นอ่านแถลงการบนเวทีนะครับ
ถึงการสลายการชุมนุมด้วยความรุนแรงของรัฐบาลตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่ไม่สามารถหายไปจากความทรงจำของประชาชนชาวไทยได้ครับ
รวมถึงได้ แสดงออกถึงข้อเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูลครับ
และปล่อยตัวแกนนำยุติการดำเนินคดีทั้งหมดครับ
เพื่อที่จะให้ประเทศสามารถเดินหน้าไปด้วยสันติวิธีได้ครับ
และตอนนี้ก็เป็นการ ยุติการชุมนุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ซึ่งแก่นนำได้ประกาศให้มวลชนทุกคนเดินทางกลับอย่างปลอดภัยครับ

คารินกมุจโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ขอบคุณครับคุณควินครับนี่เป็นหนึ่งในสามจุดที่นัดหมายชุมนุมกันในวันนี้นะฮะ